เรื่องจริงยิ่งกว่าละคร ไม่ใช่คำพูดที่เป็นคำเปรียบเปรยเท่านั้น ค่ะ
แต่หลายชีวิตหลายครอบครัวมันยิ่งกว่าละครอีก
อย่างครอบครัวนี้นะครับมีสองประเด็นอยู่ในนี้นะ
ลูกสาวเนี่ย ไม่พอใจพฤติกรรมของพ่อซึ่งผมจะยังไม่บอกว่าไม่พอใจด้วยสาเหตุอะไร
แต่ลูกสาวนำความไม่พอใจนี้นะครับไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย
พ่อไปเห็นเข้าโกรธจัดโกรธที่สุด คนที่เป็นนักกีฬาน่าจะเห็น
น่าจะเคยรู้จักไอ้ที่ดันทรงรองเท้านะฮะ นะครับที่มันเป็นเป็นสปริงสปริงหน่อยดันทรงรองเท้ากีฬาฮะ ครับ
พ่อฟาดไม่ยั้งเลยครับ
ดูนะดูเขาจะทำนะ นี่ นี่ดูเขาทำ

ลูกนั้นน่ะ ดูปมแรกของครอบครัวนี้ก่อนครับ
พ่อเนี่ยทำร้ายร่างกายลูกสาวแท้ๆด้วยการใช้ไอ้ที่ดันทรงรองเท้านะครับ

ในข่าวบอกว่าบีบคอซ้ำด้วย
ลูกสาวได้รับบาดเจ็บตามร่างกายหลายแห่งครับ

กกหูทั้งสองข้างมีรอยช้ำและนี่คือตาครับ
นี่คือข้างในเนี่ยมันแตกและเลือดมันออกในตา

แขนซ้ายข้อมือขวามีรอยถลอกครับ
นี่คือสภาพของเธอที่เรา ปกปิดไว้บางส่วนแล้ว
ลูกสาวที่ถูกพ่อทำร้ายเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ครับ
ระบุสาเหตุที่ถูกทำร้ายนะฮะ
ปมที่สองครับคุณผู้ชมครับ
เธอโพสต์ต่อว่าพ่อที่พ่อไปมีผู้หญิงคนอื่น
แต่ผู้หญิงคนอื่นนั้น คือเพื่อนสนิทของแม่ของเธอครับคุณผู้ชมครับ
ทีมข่าวติดต่อไปยังลูกสาวที่ถูกพ่อทำร้ายเธออายุ๓๐
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะพ่อจับได้เธอจับได้ว่าพ่อไปมีสัมพันธ์กับหญิงอื่น
ซึ่งผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน
แต่เป็นเพื่อนสนิทของแม่ของเธอเองครับ
เรื่องจริงยิ่งกว่าละครหรือยังครับคุณผู้ชมฮะ
โกรธครับโพสต์ต่อว่าพ่อทางโซเชียลมีเดีย
ส่วนแม่ของเธอเนี่ยตัดสินใจขอหย่าพ่อไม่ยอมครับ
นอกจากนี้ทางครอบครัวก็ไปเปลี่ยนนามสกุลด้วยคือเป็นการตอบโต้
ไปเปลี่ยนนามสกุลนะไม่ใช้นามสกุลพ่อแล้ว
จากนั้นก็เกิดเหตุแบบในคลิปพ่อเดินมาถามว่าโพสต์ด่าใช่ไหม
แล้วก็มาถามเรื่องการเปลี่ยนนามสกุล
จากนั้นก็ลงมือไม่ยั้งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปไปนะฮะ
เธอพยายามวิ่งหนีออกจากบ้านนะครับนะครับ
บอกว่าพ่อมักจะอารมณ์โมโหร้ายแล้วมักจะ กระทำกับแม่
แล้วส่วนเธอเนี่ยครั้งนี้บอกว่าหนักที่สุดครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมเห็นละครเรื่องจริงนี้เป็นอย่างไร

หลังเกิดเรื่องนะครับนำหลักฐานเป็นคลิปแล้วก็ภาพถ่ายที่ถูกทำร้าย
ไปแจ้งความแล้วที่สพปักช่องจังหวัดนครราชศรีมา
เรื่องต้นอยากเอาเรื่องพ่อให้ถึงที่สุด
ผมว่าเป็นความรู้สึกหัวใจของลูกตอนโกรธนะ
แต่ทางบ้านขอให้ไกล่เกลี่ยกัน ผมเชื่อว่าคำพูดนี้ก็มา ค่ะ
นั่นมันพ่อเองนะคิดดีนะฮะ
ในเรื่องของคดีครับทีมข่าวสอบถามไปยังตำรวจครับ
ตำรวจสภปากช่องเปิดเผยบอกว่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้ามาพบตำรวจแล้วอ้างว่าบันดาลโทษะที่ลูกสาวโพสต์ด่า

ใช่คือพ่อบอกว่ามันเป็นการแค่สั่งสอนเหมือนกับพ่อปกครองลูกเท่านั้น

เออ เออ นะฮะ ตำรวจก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับ
ทั้งนี้ผู้ถูกกล่าวหาคือไปพบตำรวจไง
ตำรวจก็เห็นว่าไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนี
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาให้ปากคำตามนัดหมายอีก
ตำรวจก็เลยปล่อยตัวไปเข้ามารับทราบข้อกล่าวหา
แต่ฝั่งลูกวัยสามสิบปีตำรวจบอกว่าให้เอาหลักฐานจากโรงพยาบาลมา

ถ้าเกิดว่าแพทย์ตรวจร่างกายแล้วมันระบุว่ามันเป็นอันตรายต่ออวัยวะ

พ่อเนี่ยนะคะจะโดนเรื่องโทษของพ่อเนี่ยคือจำคุกสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท

ก็จะโดนคุกห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
แต่คุณคือคนที่พ่อไปคบหาด้วยเป็นเพื่อนสนิทของแม่
แล้วเพื่อนสนิทคนนี้รู้จักกับแม่มายี่สิบปี สนิท
สนิทกันมาก ไปทำอะไรก็ไปกันพร้อมหน้าพร้อมตานี่แหละ เออ ใช่
ฝ่ายหญิงเนี่ยไลน์มาบอกกับพ่อเนี่ยนะฝ่ายหญิงที่ที่มาทีหลัง
ใช่คือเขามาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่ไม่ใช่ผัวหนูพูดแบบนี้เลยนะ
หนูจะไม่มาเหยียบบ้านหลังนี้อีกเพราะหนูเกลียดมัน

เพื่อนกันพูด บอกเป็นเพื่อนสนิทกันหรือว่าฉากหน้าเป็นเพื่อนสนิทกัน ใช่อะสิ นี่ไง
คนเป็นแม่นี่ตอนนี้ช้ำใจมาก
แล้วบอกว่ายังไงก็ตามจะให้ทนายจัดการเรื่องนี้
จะให้ดำเนินคดีหักเหลี่ยมโหดนะ
หัวใจลูกกับหัวใจแม่นี่สลายหมดแล้ว
เป็นยังไงก๊อฟน้ำแข็งละครเรื่องจริงเรื่องนี้
ดูข่าวแล้วย้อนดูตัวนะครับ